สำหรับเมื่อวานนี้นะคะเหตุการณ์เกิดขึ้นที่จังหวัดนนทบุรี
เชื่อว่าหลายคนดูแล้วนะคะวันนี้เรามีความคืบหน้าให้ค่ะ
แล้วเป็นที่มาของหน้าหนึ่งหนังสือพิมพ์ไทยรัฐวันนี้ด้วย
นะคะนี่ค่ะคุณผู้ชม เมื่อวานนี้เกิดกรณีที่ผู้ชายคนหนึ่ง
ขับรถเก่งแล้วก็ไปเฉียวชนกับรถกระบะคู่กรณี
หลังจากนั้นรถกระบะคู่กรณีพยายามที่จะเจรจา
แต่ว่าผู้ชายคนที่ขับรถเก่งไม่ยอมลงมาจากรถ
ไม่ยอมเจรจาแต่มารู้ทีหลังว่าเขาคือนักแสดงของช่องเจ็ด
แล้วตอนที่เขาอยู่บนรถไม่ยอมลงมาพยายามโทรหาคุณพ่อ
เห็นบอกว่าคุณพ่อเป็นยศถึงพลเอก
แล้วขู่ว่าจะสั่งย้ายทั้งโรงพักโทรตามแม่ค่ะ

ตำรวจบอกว่าเจรจาสี่ชั่วโมงแล้วไม่ยอมลงมา
แอลกอฮอลสักทีกระชากลงมาจากรถ
เอาเชิญตัวลงมาจากรถแล้วสุดท้ายกลายเป็นคลิปนี้

คุณคะขอร้อง คุณขอร้อง ขอร้องคุณทำกับฉันอย่างนี้ได้ยังไง คุณทำกับลูกฉันอย่างนี้ได้ยังไง มันเจ็บนะ
เจ็บไง ถึงบอกทำดีๆแม่ผมหน่อย ขอร้องเถอะ เอามา จะเป่าก็เป่าป่ะจบจบจบจบ

คุณผู้หญิงคนนี้คือเป็นแม่ของผู้ชายเสื้อดำนะคะ

เพราะว่าจริงแล้วอุบัติเหตุมันเกิดจริง

จากตีห้าเจรจากันสี่ชั่วโมงจนถึงเจ็ดโมงเช้า
ไม่ยอมลงจากรถโทรตามแม่แม่มาในจุดเกิดเหตุนะคะ

เห็นไหมจังหวะนี้แหละค่ะที่โทรคุยกับคุณพ่อ

แล้วแม่พยายามกันไม่ให้ตำรวจเอาตัวลูกชายไป
ไปสอบปากคำไปเป่าแอลกอฮอล์นะคะ
สุดท้ายกลายเป็นภาพยื้อยุดฉุดกระชากลากถู
ตำรวจก็ต้องทำตามหน้าที่นะคะ
ทำตามยุทธวิธีกดลงพื้นแล้วก็ใส่กุญแจมือ
นำตัวไปที่โรงพักสพรัฐนาธิเบสค่ะ
ทีนี้คู่กรณีของพ่อหนุ่มคนนี้
นี่เขาชื่อแพนนะคะสุรเกียรติบุญนาค

ส่วนคู่กรณีชื่อว่านายจตุพรพุทธโกสัยอายุสามสิบเอ็ดปี
คนขับรถกระบะนี่ค่ะทะเบียนหนึ่งกไก่ครคังสามสี่ห้าหนึ่งกรุงเทพมหานคร
ให้การบอกว่าสักประมาณช่วงตี๕
ตัวเขาเองกำลังจะเลี้ยวเข้าร้านขายของใต้ทางด่วน
แถววัดบัวขวัญนนทบุรี
รถเก่งคู่กรณีขับมาด้วยความเร็ว
พุ่งชนเข้าที่ด้านหน้าก็เลยพยายามลงไปสอบถาม
แต่ปรากฏว่าคู่กรณีเนี่ยก็คือคนขับรถเก๋งเนี่ย

คุณจตุพรบอกว่าตอนเดินเข้าไปใกล้
โอ้โหกลิ่นละมุดเนี่ยออกมาจากในรถเนี่ยหึงเลยนะคะ
แล้วที่สำคัญพอคล้ายคนเมาเสร็จปุ๊บ
คุณจตุพรบอกว่าลงมาเคลียร์ลงมาคุย
แต่ตัวของนายแพนเนี่ยไม่ยอมลงมาจากรถนะคะ
คุณจตุพรเห็นท่าไม่ดีก็เลยโทรแจ้งตำรวจค่ะ
พอตำรวจมาถึงพยายามที่จะพูดคุยเกลี้ยกล่อม
เพื่อขอเป่าแอลกอฮอลวัดปริมาณแอลกอฮอล์
ตัวนายแพนนายสุรเกียรติก็ไม่ยอมนะคะ
สุดท้ายโทรศัพท์โทรศัพท์ไปหาปลายสายน่าจะเป็นคุณพ่อ
แล้วยื่นโทรศัพท์ของตัวเองให้ตำรวจคุย
ชายคนนั้นน่ะคือนายแพนเนี่ยพยายามบอกว่าคุยหน่อย
พ่อผมจะคุยด้วยปลายสายอ้างว่าเป็นพ่อ
และเป็นทหารยศพลเอก
ตอนแรกขอความช่วยเหลือให้ปล่อยตัวลูกชาย
ตำรวจไม่ยอมฉันบอกเลยนะชื่นชมตำรวจมาก
ไม่เกรงกลัวอิทธิพลตำรวจจากโรงพักรัฐนาธิเบสค่ะ
เพราะอะไรเพราะว่าปลายสายเนี่ยครูบอกว่า
ถ้าหากไม่ช่วยเหลือเดี๋ยวผมจะสั่งย้ายตำรวจทั้งโรงพัก เออ
กลายเป็นวลีเด็ดเมื่อวานนี้เลยนะคะ
จะย้ายทั้งโรงพักค่ะคุณผู้ชม
เดี๋ยวนี้สื่อโซเชียลพลังโซเชียลก็เยอะนะคะ
เอาล่ะนี่เล่าต่อสักพักหนึ่งค่ะ
พอตำรวจไม่ยอมคุยกับปลายสายที่อ้างตัวว่าเป็นพ่อของนายแพนคนนี้

สักพักหนึ่งคือก่อนที่เขาจะโทรหาพ่อเขาโทรหาแม่ก่อน

แม่ก็มาค่ะขับรถมาที่จุดเกิดเหตุ
แสดงตัวขอร้องไม่ให้เอาลูกชายไปเป่าแอลกอฮอล์
ตำรวจก็เจรจาอย่างนุ่มนวล
แต่แม่แล้วก็ลูกก็ไม่ยอมเป่า

เพราะอันนี้ถ้าเกิดว่าตำรวจไม่ทำตามหน้าที่
ถ้าตำรวจไม่วัดแอลกอฮอลแปลว่าคุณละเว้นการปฏิบัติหน้าที่
เพราะเหตุการณ์มันเกิดซึ่งหน้าถูกไหมคะ ครับ

ตำรวจเห็น ว่าเวลาผ่านไป สักประมาณสี่ ชั่วโมง เนี่ย โลโก้ผม ก็อยู่ที่ เครื่องเนี่ย
ตัดสินใจใช้กำลังดึงตัวนายแพนออกมาจากรถ
เพื่อจะนำขึ้นรถสายตรวจ
แต่สองแม่ลูกขัดขืนค่ะก็เลยกลายเป็นคลิปนี้ออกมานะคะ
ล้มลงนะคะเห็นบอกว่าหัวเข่าแตกเลือดออกด้วย
คุณแม่ก็ไม่ยอมคุณแม่บอกคุณไม่มีสิทธิ์คุณไม่มีสิทธิ
อะไรอย่างเงี้ยนะฮะ ใช่ รถของนายแพนนายสุรเกียรติบุญนาค

เป็นรถทะเบียนกไก่ขออภัยค่ะ
รถทะเบียน หกกไก่บใบไม้ หนึ่งเก้าสี่สอง กรุงเทพมหานคร
อายุ ยี่สิบเจ็ด ปีสำหรับนายแพนคนนี้นะคะ
หลังจากที่ตำรวจควบคุมตัวนายแผนไปที่โรงพัก
ก็มีการตรวจวัดปริมาณแอลกอฮอล์ทายซิเท่าไหร่
ยังไงคะปรากฏว่าเกินมาเกือบสี่เท่า
หนึ่งร้อยเก้าสิบหกมิลลิกรัมเปอร์เซ็นต์ตามกฎหมายกำหนดคือเท่าไหร่คะ
มิลลิกรัมเปอร์เซ็นต์นะคะตำรวจก็เลยมีการแจ้งข้อกล่าวหา
คือเมาแล้วขับพร้อมกับนำตัวส่งฟ้องต่อสารแขวงจังหวัดนนทบุรี
ซึ่งอายการก็ทำงานเร็วมากอายการก็น่ารักนะคะก็ไม่เกรงกลัวเหมือนกัน
แม้ว่าจะอ้างว่าเป็นลูกของนายพลพลเอกแล้วก็สั่งย้ายได้ทั้งโรงพัก
อายการได้สั่งให้พนักงานสอบสวนเพิ่มอีกหนึ่งข้อหานี่ไงที่เด็ดอยู่ตรงนี้
ขับรถประมาททำให้เสียทรัพย์นี่ค่ะสารแขวงจังหวัดนนทบุรีนะคะ
ต่อมาสารได้อ่านคำพิพากษาสั่งจำคุกนายสุรเกียรติ
ข้อหาเมาแล้วขับเป็นเวลา หก เดือน ปรับ สองหมื่น บาท
ผู้ต้องหาให้การยอมรับสารภาพก็เลยลดโทษให้กึ่งหนึ่ง
เหลือจำคุกสามเดือนปรับหนึ่งหมื่นบาท
รอลงอาญาสามปีหมายถึงโทษจำคุกกันนะคะ
แล้วก็มีการคุมประพฤติสองปี
ต้องรายงานตัวต่อผู้คุมประพฤติสี่ครั้ง
พักใช้ใบอนุญาตขับรถหกเดือน
บำเพ็ญสาธารณประโยชน์ ยี่สิบสี่ ชั่วโมง

ส่วนข้อหาขับรถประมาททำให้ทรัพย์สินผู้อื่นเสียหาย

ให้การรับสารภาพ ลดโทษกึ่งหนึ่ง

รวมค่าปรับทั้งหมดเป็นเงินทั้งสิ้น

สำหรับนายแพนสุรเกียรติอย่างที่บอกไปค่ะ
ก็เป็นนักแสดงนายแบบมีผลงานละครภาพยนตร์
มิวสิกวิดีโอให้กับศิลปินดังหลายชิ้นเหมือนกัน
เป็นพิธีกรหลายรายการรวมทั้งเป็นนักร้องแห่งวงแวมด้วยนะคะ
เอาล่ะก็ต้องชื่นชมตำรวจอายการแล้วก็ศาลนะคะ
ที่ทำงานเร็วมาก แบบนี้ในทุกคดี
ให้รวดเร็วแล้วก็จริงแล้วถ้ารถชนปุ๊บ
ลงมายอมรับผิดซะให้เขาเป่าซะ

ที่สำคัญเนี่ยเอาจริงเข้าใจหัวอกแม่นะ
ว่ารักลูกปกป้องลูกแต่ถ้าเกิดว่าดูความผิดตามข้อกฎหมาย
แม่ก็ชาวเน็ตบอกว่าน่าจะโดนด้วย
คือข้อหาขัดขวางการปฏิบัติงานของเจ้าหน้าที่